สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีมีอุทาหรณ์ให้ดูครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าการจอดรถเทียบข้างทางในคุณขวัญคุณน้ำแข็ง
บางทีถ้าเราจอดไม่ชิดฟุตป่าจริงเนี่ยอาจจะเกิดแบบนี้
โอ้โหทำไมจอดอย่างนั้น
กินไปเลนนึงเลยคุณขวัญคุณน้ำแข็งดูสิ
คือเข้ามาอีกหน่อยก็ได้นะคะหน้าร้านเขาตรงนั้นอะ
ขับมาเอื่อยแล้วก็หยุดจอดตรงนี้เลยนะ
ทั้งที่เป็นเลนให้รถวิ่งคุณผู้ชม
ตรงนี้อยู่หน้าร้านขายของชำครับ

กระบะคันนี้พังยับเนี่ยผู้หญิงลงมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเดือนหนึ่งแล้วยี่สิบห้ามิถุนายน
แต่คลิปนี้เพิ่งถูกเอามาเผยแพร่ในสื่อโซเชียล

กระบะคันที่ไปจอดตรงนี้
ไม่น่าจอดแบบนี้เลยน่าจะจอดเข้ามา
ให้มันห่างจากถนนหลักซะหน่อยครับ

คนขับกระบะเนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ก็เอามาโพสต์แล้วก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ไว้ครับ